ไปดูในสหราชอาณาจักรกันบ้าง
ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมีผลอะไรขึ้นบ้าง
ถ้าดูจากคะแนนในการโหวตในครั้งนี้นะครับ
จะเห็นว่าสหราชนาจักรนั้นแบ่งเขตการปกครองเป็นอังกฤษ
เป็นเวลเป็นสก๊อตแลนด์เป็นไอแลนด์เหนือนะครับ

แล้วก็ไอแลนด์เหนือก็อยู่ที่นี่
แล้วก็สกอตแลนด์ก็คือตรงนี้นะครับ
สีเหลืองนี่คือสกอตแลนด์แล้วก็ไอแลนด์เหนือ
เห็นได้ว่าชัดเจนสก๊อตแลนด์นี่ชัดเจนมากครับ
มีการโหวตที่อยู่ถึงร้อยละหกสิบสองออกเพียงร้อยละสามสิบแปดเท่านั้น
ไอร์แลนด์เหนือ ห้าสิบห้าจุดแปด สี่สิบสี่จุดสอง ซึ่งตรงจุดนี้เองครับ
ซึ่งทางด้านนักการเมืองของสก๊อตแลนด์ตอนนี้บอกแล้วว่า
ทางด้านของสก๊อตแลนด์ก็อาจจะมีการขอทำประชามติ
เพื่อที่จะแยกตัวออกจากสหราชอาณาจักร
และตอนนี้สัญญาณส่งมาค่อนข้างที่จะแรงแล้วด้วย
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นผลโดมิโนอันแรกที่สำคัญที่จะเกิดขึ้น
ก็น่าจะเป็นการขอโหวตครั้งใหม่ว่าจะแยกตัวออกจากสหราชอาณาจักรหรือไม่

ซึ่งในรายละเอียดเรื่องนี้เราจะไปติดตามเรื่องนี้ในรายงานครับ
ภาพของนักดนตรีเป่าปีสก๊อตและเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ที่ได้ยินอยู่นี้
กลายเป็นภาพที่ทุกคนต้องนึกถึงสก๊อตแลนด์
อัตลักษณ์ที่ชัดเจนประกอบกับปัจจัยอื่นๆอีกหลายปัจจัย

เพื่อขอแยกตัวจากสาวราชอาณาจักร
ซึ่งแม้ผลที่ออกมาชาวสก๊อตจะยังอยากอยู่กับสหราชอาณาจักรต่อไป
แต่การที่สาวราชอาณาจักรลงประชามติออกจากสหภาพยุโรป
ก็มีผลให้ชาวสก๊อตหลายคนอยากตัดสินใจใหม่อีกครั้ง
ซึ่งเป็นธุรกิจเล็กระดับครอบครัวคนนี้
ที่เธออยากแยกตัวจากสาวราชอาณาจักร

ประสงค์จะแยกตัวออกจากสภาพยุโรป
บอกว่าส่วนตัวแล้วเห็นว่าสก๊อตแลนด์ควรออกจากสาวราชอาณาจักร
สก๊อตแลนด์ควรเป็นเอกราช
เธอยังไม่เข้าใจว่าทำไมอังกฤษ
ที่อยากให้สก๊อตแลนด์เป็นส่วนหนึ่ง
ถึงอยากออกจากสหภาพยุโรป
ส่วนธุรกิจวิสกี้ที่สร้างชื่อให้กับสก๊อตแลนด์
เพราะจะส่งผลกระทบต่อธุรกิจ

ตามไปถึงแรงงานในอุตสาหกรรมวิสกี้
ที่มีอยู่ราว สี่หมื่น คนในสก๊อตแลนด์
ผลการลงประชามติว่าอังกฤษควรจะอยู่ต่อ

ชาวสก๊อตแลนด์ส่วนใหญ่ประสงค์จะอยู่กับสหภาพยุโรปต่อไป

จากสาวราชอาณาจักรอย่างชัดเจน
และก็เป็นสิ่งที่นิโคลาสเตอร์เจียน
หัวหน้าพักชาตินิยมสก๊อตแลนด์ประเมินว่า
นี่คือการตัดสินใจที่ผิดพลาดของอังกฤษ
บอกว่านี่เป็นความผิดพลาดอย่างรุนแรง
ซึ่งเธอเคยเตือนมาแล้วหลายครั้ง

การลงประชามติแยกตัวจากสหราชอาณาจักร
ซึ่งมีสหภาพยุโรปเป็นเหตุผลหลักในการตัดสินใจ
เธอยังประเมินในฐานะผู้นำสก๊อตแลนด์ด้วยว่า
จะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ภาพการลงประชามติ
สก๊อตแลนด์เมื่อสองปีที่แล้ว
เกิดขึ้นอีกครั้งในเร็วนี้
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน